คุณลุงคนหนึ่งจะไปเก็บแตงโมฮะ

เพราะเรากลัวเปียกด้วยเรากลัวฟ้าผ่าด้วย

ปรากฏฟ้ายังผ่ามาโดนตัวลุง

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นกลางสวนยางพาราบ้าน
สายร่าตำบลบางรูปอำเภอทุ่งใหญ่

เจ้าหน้าที่ต้องเดินเท้าเข้าไปยังจุดเกิดเหตุ
เดินกันห้าร้อยเมตรครับครึ่งกิโลเลย

ไปเจอศพของคุณลุงวิรัน
เชื้อกูลชาติอายุหกสิบสามปีเนี่ย

ด้านซ้ายของร่างกายตั้งแต่แขนลงมาถึงปลายเท้า

เสื้อผ้ากางเกงด้านซ้ายก็ขาดกระจุยเลย

มันจะมีต้นยางพาราอยู่สามต้นนะ

สายฟ้าฟาดลงมาเนื้อไม้นี่

แล้วเสาหลักของสาราอีกสองต้น
ก็มีรอยฟ้าผ่าฉีกขาดเป็นทางยาว

สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ

เกรดแก้วอายุห้าสิบหกปีก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาหา

เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าตลอดเวลาเลย

แล้วก็นั่งคุยกับเพื่อนอยู่ก็คือนายสุนันเนี่ยนะฮะ

ใจคอไม่ดีแล้วนะตอนนั้นทั้งสองคนที่หลบอยู่ในเพลิงพักเนี่ย
แต่ที่มันเหลือเชื่อที่ไม่คาดคิดคือฟ้าผ่า
พาดเป็นทางยาวมาถึงเพลิงพักห่างมาประมาณแปดสิบเมตรครับ
ตอนแรกเนี่ยมันฟ้าผ่าไปที่ต้นยางก่อนสามต้น
แล้วสักพักนึงมันผ่ามาที่ลุงวิรันด้วย
ลุงวิรันนั่งอยู่ล้มตึงหงายหลังไปเลยฮะ
แล้วก็เสียชีวิตคาที่ต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลยก็คือคุณสุนัน
ส่วนคุณสุนันที่มานั่งพูดคุยอยู่ด้วยรอดตายหวุดหวิดครับ
ค่ะทำไมอะคะ อ๋อ เนื้อตัวสั่นเลยฮะ
ฟ้าผ่ามันโดนแค่คุณลุงวิรันคนเดียวครับ

นายสุนันก็เลยรีบวิ่งกลับบ้านไปบอกให้คนมาช่วย

ถามว่าทำไมอะลุงวิรันก็ก็หลบอยู่ในเพิงพักแล้วนะพี่ปุ้ย นั่นสิคะ
ถามไปถามมาอ๋อลุงวิรันเนี่ย

เออมันอาจจะเป็นสายล่อฟ้าเป็นตัวเหนียวนำไฟฟ้ามา

ญาติก็ไม่ติดใจการเสียชีวิตนะครับ
หลังแพทย์ชนสูตรอย่างละเอียดก็ได้มอบศพ
ให้กับญาติรับกลับไปดำเนินการตามประเพณีทางศาสนาต่อไปครับ